ก็รายงานจากประตูห้าธรรมเนียบรัฐบาล
ได้พูดคุยกันไปแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการจัดกำลังการดูแลความสงบเรียบร้อย

ถ้าขบวนของผู้ชุมนุมกลุ่มคนอยากเลือกตั้งจะเดินทางมา
ก็จะเดินทางผ่านเส้นทางของถนนพิศนุโลกราชดำเนินนอก
แล้วก็สะพานมักขวานรังสรรค์ก่อนนะครับ
แล้วก็มาสะพานอรไทยสะพานชมัยมรุเชษ
จนถึงประตู๓ประตูสี่แล้วก็ประตูห้านะครับ
แล้วก็แถวคลองพดุงกรุงเกษม
นี่ก็จะเป็นเส้นทางของการเดินทางของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
เพราะฉะนั้นเราไปไล่เรียงกันเลยนะคะคุณผู้ชม
จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เนี่ย
เมื่อสักครู่นี้แกนนำอย่างคุณรังสิมันโรมบอกว่า
ช่วงเวลาระหว่างแปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงช่วงนี้
จะเริ่มมีการจัดขบวนที่ประตูทางเข้าออก
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ฝั่งตรงข้ามสนามหลวง

ประตูของหลังหอประชุมของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เขานะฮะ
ใช่ค่ะหลังจากนั้นก็จะขอใช้๑ช่องทางจราจร
จะเดินเท้าเข้าถนนราชดำเนินใน
แล้วก็จะผ่านอนุสวรีประชาธิปไตยนะคะ
นี่ค่ะตามเส้นทางสีแดงที่เราขึ้นกราฟิกอยู่หน้าจอนะคะ
หลังจากนั้นก็จะไปที่ถนนราชดำเนินกลาง
ผ่านแยกผ่านฟ้า ถนนราชดำเนินนอก
แยกจอปร แยกมักขวาน
แล้วก็จะไปหยุดขบวนที่หน้ากระทรวงศึกษาธิการ

ใช่หน้ากระทรวงศึกษาธิการก็จะตรงข้ามกับประตูห้าของธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
ใช่ค่ะเมื่อถึงกลุ่มก็จะจัดกิจกรรมเป็นกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์
จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจคอสชเรื่องประเด็นของการเลือกตั้ง
ทำกิจกรรมตรงนี้อยู่ถึงประมาณหกโมงเย็น
เคยแจ้งยอดผู้ชุมนุมในครั้งก่อนหน้านี้
กับสนชนะสงครามเอาไว้ว่าจะมีผู้ร่วมชุมนุมประมาณ สองพัน คน
ใช่นะครับส่วนทางด้านของการจราจรก็บอกพี่น้องประชาชนกันหน่อยเลย
แล้วกันนะครับเพราะว่ากองบังคับการตำรวจจราจรหรือบกจรประกาศแจ้งเตือนประชาชนทั่วไป
ผู้ใช้รถใช้ถนนผู้ปกครองและนักเรียน
ขอให้หลีกเลี่ยงเส้นทางต่อไปนี้ครับก็เส้นทางเคลื่อนขบวนนี่แหละครับ
ถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้าครับสองถนนราชดำเนินในสามแยกสวนมิสกวันนะครับ

แล้วก็ สิบเอ็ด ถนนพระรามแปดด้วย
ต่อเนื่องไปถึงถนนจักรพรรดิพงศ์นะครับ

แล้วก็ต้องวางแผนในการเดินทาง
ตรวจสอบเส้นทางการจราจรได้นะคะ

ก่อนที่จะออกเดินทางให้โทรไปได้เลย

เผื่อใครต้องผ่านแถวนั้นไปเรียนไปทำงาน
เบอร์ หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด นั่นเองนะคะ